วันนี้นักข่าวก็เลยถามอีกอ่าที่ท่านออกมาโอ้โห
ก้าวไกลเนี่ยไปฟังด้อมส้มมากแบบนั้นแบบนี้เออตกลงนะวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ก้าวไกลเขายอมถอยและส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยท่านเสรีพิสุทธิ์คิดเห็นอย่างไร
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพักเสรีรวมไทยบอกว่า
อ่าการที่จะมีคนมายกเรื่องการแก้ไขมาตรา๑๑๒แล้วไม่โหวตให้ภาคการเมืองเป็นนายกจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มันก็เป็นแค่ข้ออ้าง แต่จะให้ทำอย่างไรได้
เพราะสิทธิ์ในการโหวตมันก็เป็นของเขาใช่ไหม
ส่วนวันที่ประชุมรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคม แล้วถกเถียงกันจนต้องลงมติว่าชื่อคุณพิชื่อคุณพิธาเนี่ย
โหวตซ้ำครั้งที่สองได้หรือเปล่า อ๋อพี่อุ๋ยวันนั้นเนี่ย
ท่านเสรีท่านงดออกเสียง ตรงนี้เนี่ย
พลเอกเสรีพิสุทธิ์ชี้แจงบอกว่าก็เนื่องจากผมไม่ยอมรับ
เรื่องของการเสนอยติมติพวกนี้ให้โหวตไง อ่า อื
ผมก็เลยไม่ลงทั้งเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ค่ะ จะให้ผมทำยังไง
ส่วนวันพุธหน้า ก่อนวันโหวตเลือกนายกวันพฤหัสนะครับ
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์บอกว่าจะไปยื่นเรื่องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อปลดล็อกให้มติรัฐสภาในการโหวตนายกเกี่ยวกับเรื่องชื่อต่าง
แล้วก็ฟ้องสารรัฐธรรมนูลและปปช ดำเนินคดีกับนักการเมืองที่ทำขัดรัฐธรรมนูลด้วย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ลงคะแนนให้คุณพิธา
เพราะว่ามีปัญหาภายในอะไรพวกนี้ไม่ใช่
แต่เป็นการไม่เห็นด้วยส่วนตัวแล้วจะไปยื่นเรื่องคัดค้านด้วย
อย่างไรก็ตามการจัดตั้งรัฐบาลณขณะนี้ที่เพื่อไทยเนี่ยต้องไปดำเนินการแล้ว ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอย่างนี้ฮะขอ
เรียกร้องให้พักก้าวไกลตัดสินใจเสียสละ
เพื่อให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ เสียสละยังไงคะ?
เด็กหนุ่ม ต้องสละเรือ อ่า หมายถึงก้าวไกลเนี่ย
ควรจะต้องเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ เอาเดี๋ยวลองฟังเสียง อืม
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ก่อนกันแล้วกันนะฮะ
ทางทางฝ่ายสวเขานะเขาจิ้มมาเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย
ชาติไทยภูมิใจไทยใครก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย
แต่ผมเห็นว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมมาโดยตลอดนะ
การที่เพื่อไทยจะตัดเยื่อใยเลยมันก็ไม่ถูกนะฮะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องรักษาก้าวไกลเอาไว้อยู่ร่วมกัน
โดยก้าวไกลก็ควรจะสนับสนุนเพื่อไทยนะครับให้ยังมี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเพิ่มขึ้นไปอีก
จะได้ไม่หนักใจนะในการที่จะไปหาสสสวมาเพิ่มใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจนะครับ
จะทำยังไง ถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมสิ
แต่ถ้าเสียสละนะครับ ก็พอไปได้
ผมก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ผมก็พูดในห้องประชุมเร็วอยู่กลางทะเลกันนะนะ
เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คนผู้หญิงนะ มีเด็กมีอะไรต่าง
แล้วเราคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงจังหวะนี้พอพูดว่าเอ๊ะต้องเสียสละมีคนหนุ่ม
เอ๊ะจะไปขึ้นเรือก่อนเหรอเปรียบเหมือนเรืออยู่กลางทะเลแล้ว ถ้ามีผู้หญิงอะเมื่อกี้ ท่านเสรีพิสุทธิ์
เขา มีเสียงต่อไหม ความจริงความจริงท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยจะพูดต่อ
ใช่ค่ะ พูดต่อว่าคนหนุ่มก็ควรจะให้คนแก่ให้เด็กให้ใครต่อ
ขึ้นเรือลำลำอื่นไปก่อนเพราะว่าเรือมันจะล่ม
แล้วเดี๋ยวคุณก็ รอเรือลำต่อ ไปได้ แต่ระหว่าง ที่พูดพูด อยู่เนี่ยเพิ่มใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ควรจะเป็นเรื่องของ
ด้านหลังเนี่ยเริ่มสะกิดเลยนะฮะ เห็นมีมือค่ะ
สะกิดเลยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับนี่เลขาธิการพักเสรีรวมไทย
สะกิดหัวหน้านั่นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยช่วยสะกิดอีก ค่ะ
หัวหน้าพักเพื่อไทยก็คุณหมอชนน่านนั่นคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
โจรกรรมอย่างนั้นไม่ได้ นั้นตอนนี้ ต้องมีผู้ เสียก่อน แล้วนั่นฮะ นั่งอยู่ ข้างๆขวามือสุด
แต่ถ้าเป็นหน้าจอท่านจะซ้ายมือสุด
ช่วงเรือล่มเนี่ยช่วงสละเรือเห็นไหมฮะ

ไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดหนุ่ม

เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน

เมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมา

ต้องมีผู้เสียสละนะครับ

ถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเถอะนะครับ ต้องขึ้นเรือ อ่านี่ฮะ ถ้าไม่มี
ป๊าเสรีก็เอาจนจดเอาจนจบเรื่องเรื่องลำเรือ

ถ้าแปลความหมายจากพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็คือ

หลายพักการเมืองหรือว่าสวเขาก็ ค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณชัดเจนว่า
ถ้ามีก้าวไกลอยู่เขาไม่โหวตให้เขาไม่ร่วมรัฐบาลด้วย

พูดถึงเรื่องตัวพักก้าวไกลที่อยู่ในซี่ของรัฐบาลเพื่อไทยตรงนี้
เพราะฉะนั้นก้าวไกลต้องเสียสละ
นอกจากจะโหวต ในการโหวตนายกให้กับเพื่อไทยแล้วเนี่ย

ลองฟังเรื่องเรืออีกสักครั้งไหมเราเรามีเสียงอีกที

ไม่เป็นไรดูคุณชัยธวัฒน์ก่อนนะฮะ ค่ะ

หลังจากเพื่อนขึ้นเรือลำใหม่ไปแล้ว

เลขาธิการพักก้าวไกลคิด
เห็นอย่างไรหลังจากแถลงข่าวเสร็จนะครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกวันนี้ก็แม่

นี่จะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ย
คุณชัยธวัฒน์ก็ลุกขึ้นยิ้มหน่อยนะฮะ
ยกมือยกไม้ให้กับผู้สื่อข่าว
แล้วก็เดินออกจากห้องแถลงข่าวไปพร้อมกับทุกคน
อยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไง
มีคนแก่คนผู้หญิงนะนะมีเด็กมีอะไร
คนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ
เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหม
เมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยเข้าไป
ไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิง
ปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้
ตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละนะครับ

ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันไปไม่ได้นะเชื่อผมเถอะนะครับ